ตอนแรกดิฉันเห็นข่าวนี้ดิฉันก็คิดว่าจะเป็นข่าวอุบัติเหตุ
เพราะว่ารถคันนี้เขาขับเป็นเก่งนะขับเก่งมาปั๊บแล้วก็เสียจังหวะ
ไปอัดก๊อปปี้กับเสาไฟคนขับเนี่ยเสียชีวิตพอเล่ามาแบบนี้มันปูมาเป็นเรื่องของอุบัติเหตุถูกไหม
แต่พอตำรวจไปค้นในรถเจอกระสอบแล้วกระสอบนี้มียาบ้าเป็นแสนเม็ดคุณผู้ชม
เกี่ยวกับยาเสพติดด้วยอะค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยนะ
ซึ่งรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีขาวคันนี้เนี่ยแหละค่ะทะเบียนสุราชเนี่ย
ฝั่งเข้าเมืองอะนะคะแล้วคนขับโดนอัดก๊อปปี้อยู่ที่ข้างหน้านี่
อันนี้ตอนที่ตัดถ่างนะเพื่อที่จะนำตัวคนขับออกมา
คนขับคือนายพัทรวาธีทวิตสังอายุ สี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
อาการตอนนั้นนี่คือสาหัสแล้วอะคือเสียไม่ใช่ยังไม่เสียชีวิตด้วยตอนแรกอะอยู่ตรงพวงมาลัยแบบไม่รู้สึกตัว
แล้วพอเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมานำตัวออกมาเสร็จแล้ว
แต่ตอนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลท้ายที่สุดนายภัทรวาทีเสียชีวิตนะคะคนขับรถเก๋งคันนี้
ส่วนสิ่งที่บอกว่าตำรวจตะลึงตำรวจช็อกเลยเพราะอะไรพอเข้าไปค้นในรถเจอกระสอบอยู่
เอากระสอบมาแกะดูเปิดออกเห็นเป็นยาบ้ายาบ้าอยู่เยอะมากนะเต็มกระสอบเลยค่ะ
ตอนที่ระหว่างรอตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะนายอำเภอท่าสาราเนี่ย
นายเอกชัยสุนทรก็เดินทางมาถึงในจุดที่เกิดเหตุ
สั่งเจ้าหน้าที่สั่งอศเลยให้รื้อยาเสพติดในรถเอาออกมาให้หมดเลยเอาดูตอนนี้ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะในอำเภอท่าศาลาบอกว่าให้เจ้าหน้าที่อสกับฝ่ายปกครองเนี่ย
รื้อยาเสพติดในรถมาให้หมดเลยแล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นมัดมัดแบบนี้สีเหลืองๆเนี่ยนะคะ
เป็นยาบ้า สิบห้า เม็ดคูณไปสิคะทั้งหมดไม่ใช่สิบห้าเม็ดสิบห้ามัดและจำนวนทั้งหมดมันคือ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เม็ด ครับ
โอ้โห เจอยาไอซ์อีกห้าถุงน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมทีนี้เขาเคลื่อนย้ายของกลางมาที่อำเภอท่าศาลา
แต่ว่าตอนนั้นชาวบ้านงงแล้วนะชาวบ้านบอกอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนะปกติเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาต้องเก็บหลักฐานอย่างละเอียดก่อน
อย่าง ดี เอ็น เอ ของขบวนการค้ายา มันต้องเก็บหลักฐานก่อนไม่ใช่เหรอ แล้วท้ายที่สุดอะค่ะนายอำเภอท่าศาลาเขามีการเปิดแถลงข่าวการตรวจยึด
ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเก็บเก็บหลักฐานเนี่ยเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าไม่สามารถเก็บหลักฐานจากของกลางได้แล้ว
อ้าวทำไมอะก็วัตถุพยานมันถูกปนเปื้อนปนเปื้อนจากการเคลื่อนย้ายคือหยิบมาเลยสัมผัสแบบไม่ถูกต้องตามหลักการเก็บทางนิติวิทยาศาสตร์อ้าว ครับ
มันมีผลอะไรไหม กับเรื่องคดีฮะ ก็นั่นน่ะสิเออแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ผู้เสียชีวิตอะคนขับเสียชีวิตไปใช่ไหม
ตำรวจก็คาดว่าคงจะขนยามุ่งหน้าไปทางสงขลาแหละ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ต้องขยายผลต่อไปด้วยนะคะครับ